มาดูเรื่องของความเมาเป็นเหตุนะคะคือคู่หูคู่หนึ่งค่ะเขาเป็นคนงานก่อสร้าง
คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นชาวพม่าเขานั่งดื่มกันจนได้ที่สักพักหนึ่งเอ้าเหล้าหมดเบียร์หมดทำไงอะ
ตั้งใจจะเดินไปแคมป์คนงานอีกแคมป์หนึ่งไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ปรากฏว่าเจ้าของร้านบอกว่าร้านปิดแล้วเท่านั้นแหละค่ะ
โกรธเดินไปตามแคมป์คนงานแล้วไปเคาะประตูจนกระทั่งชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว
กลายเป็นว่าสองคนที่เมาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายคนที่เป็นคนงานก่อสร้างรายอื่นจนกระทั่งเขาได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อยค่ะ
เขาขายเบียร์ไง
เบียร์เรามาซื้อเบียร์ ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ แต่ตอนนี้โดนต่อยก่อน เฮ้ยโดนต่อยก่อน พูดอย่างนั้น เออไม่ลึกค่ะไม่ลึกค่ะอะไรนะคะพี่ ไม่ไม่เห็นหรอก เอ่ออยู่อยู่อยู่มันจะมี เอ่อแยกไฟแดงตรงวัด ไม่เกี่ยว
นี่แหละค่ะอีรุงตุงนังชุลวุนชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ
คือดูไม่รู้เรื่องหรอกรู้แค่ว่าทะเลาวิวาสกันนะคะ
ทีนี้คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างนั่นแหละค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิปไว้อีกมือหนึ่งก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุนะคะ
เพราะว่ามีคนงานก่อสร้างเป็นผู้ชายสองคนเมาโวยวายค่ะเดินมาหาซื้อเบียร์
แล้วหลังจากนั้นก็เดินไปเคาะห้องห้องแคมป์คนงานก่อสร้างหลายห้องนะคะ
ทีนี้คนที่เขาอยู่ข้างในเขาก็ตกอกตกใจออกมาต่อว่า
สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกับฝ่ายคนงานที่เมาทั้งสองคนค่ะ
คนงานทั้งสองคนที่เมาเนี่ยได้ต่อยคนงานที่ออกมาต่อว่า
สลบเหมือดเลยนะคะสลบเหมือดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากที่คุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
โทรแจ้งตำรวจตำรวจจากโรงพักเมืองชนบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
ไปสอบสวนสอบปากคำคนงานก่อสร้างทั้งสองคนที่เมา
วิทย์ตะโกรำอายุสามสิบสองปี
ส่วนคู่หูอีกคนหนึ่งที่เมาด้วยกันเนี่ยค่ะ
หลับเมาแอแบบนี้นะคะเป็นคนงานต่างด้าวชาวพม่า
ให้การบอกว่าดื่มกันมาจริง
แล้วก็เกิดอาการติดลมค่ะติดลมเสร็จปุ๊บ
ตั้งใจจะมาเดินหาซื้อเบียร์อีกแคมป์คนงานเกาะสร้าง
คืออีกแคมป์หนึ่งเนี่ยนะคะเขาอยู่คนละแคมป์กัน
แต่ว่าร้านค้าเนี่ยเขาเลิกขายของไปแล้ว
ขณะนั้นมีคนงานในแคมป์นี้ออกมาหาเรื่อง
ฝ่ายคนเมาทั้งสองคนบอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวฟังอีกฝ่ายหนึ่งโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือเลย
เขาเล่าต่อบอกว่าขณะที่เขาเดินหาซื้อเบียร์อีกแคมป์
ปรากฏว่าขณะนั้นมีคนงานในแคมป์นี่แหละ
ออกมาหาเรื่องจนเกิดเหตุชุลมุนโต้เถียงกัน
แล้วฝ่ายที่ออกมาหาเรื่องเนี่ย
ยังถือมีดพยายามที่จะแทงคนเมาทั้งสองคนนี้ด้วย
นายวิทย์ค่ะแล้วก็เพื่อนคนงานชาวพม่า
เลยใช้วิชาหมัดมวยเข้าป้องกันตัว
โดยต่อยอีกฝ่ายที่ถือมีดมาจนสลบไปเลยนะคะ
เขามาแทงเจ้านี้ แล้วผม ดึงออกผมก็เลยต่อย มาซื้อเบียร์ครับ อ่ามาแทง แทงนะอ่าแล้วมาทำอะไรแคมป์นี้ครับ มาซื้อเบียร์แล้วไงต่อ ผมก็เลยแคมป์นี้เจ้านี้เขารู้จัก ผมก็เลยมาซื้อเบียร์ แล้วตอนนี้เขาแทง แต่เขาแทงไม่ถูกผมก็เลยต่อยแล้วก็หลับ หลักฐาน นี่ครับผมก็ยอมรับว่าผมต่อย ต่อยจริง ครับต่อยแล้วก็หลับเลย ครับ อ่าอ่า อ๋อ อ๋อ ต่อยแล้วเขาก็หลับไปเลย อ๋อฟังนายวิทย์และเพื่อนคู่หู
เป็นแรงงานชาวพม่าเล่าไปแล้ว

จะบอกว่าหนังคนละม้วนเลยนะคะ

ทีนี้คนงานผู้หญิงที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
นายวิทย์กับคู่หูชาวพม่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเนี่ย

ทั้งคู่มาโวยวายหาซื้อเบียร์

เพราะว่าเกินเวลาขายเหล้าขายเบียร์ไปแล้ว
นายวิทย์และคู่หูชาวพม่าก็เลยเดินป่วน
เคาะห้องของแคมป์คนงานก่อสร้างแทบจะทุกห้อง
จนกระทั่งมีคนงานเจ้าของห้องออกมาต่อว่า
ก็เลยถูกนายวิทย์กับเพื่อนรุมต่อยจนสลบ
โดยไม่ได้มีการถือมีดมาแทงตามที่นายวิทย์กล่าวอ้าง
เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อสองฝ่ายให้ความไม่เหมือนกันนะคะ
ตำรวจก็เลยมีการควบคุมตัวนายวิทย์กับคู่หูชาวพม่าไปที่โรงพักก่อน
เดี๋ยวรอให้คนงานที่สลบฟื้นขึ้นมาก่อน

สรุปคดีอีกครั้งว่าทั้งคู่เป็นการร่วมทะเลาวิวาส
หรือเป็นการร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น